สวัสดีค่ะติดตามสภาพอากาศในรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุพัสรานะคะ
ต้องมาขายก๋วยเตี๋ยวกันถึงพื้นที่เลยพื้นที่เขาน้ำท่วมนะคะ
ก็เห็นใจเขาอะค่ะอยากให้เขาได้ทานก๋วยเตี๋ยวดี
แล้วก็หยอดมุกลงไปนิดหน่อยจะได้มีรอยยิ้มกันสักนิดนึงนะคะ
แต่เรื่องของสภาพอากาศมันจะมีรอยยิ้มได้ไหมล่ะคุณผู้ชม

อย่างแรกภาพถ่ายดาวเทียมจากกรมอุตุนิยมวิทยาณช่วงเวลานี้
ไม่เห็นมีเมฆเท่าไหร่เลยในพื้นที่ประเทศไทยนะคะ
แต่ว่าหลังจากนี้ไปนะคะภาคใต้อาจจะมีฝนนะคะ
ส่วนภาคเหนือค่ะหนาวชำภาคอีสานหนาวชำเหมือนกันค่ะ
เพราะว่าลมหนาวเขาลงมาปกคลุมทั้งพื้นที่แล้วนะคะ
เอาสภาพอากาศที่เป็นแบบนี้รวมถึงภาคใต้ด้วยที่บอกว่ามีฝนตกเนี่ย
เพราะว่าเขามีลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ
พาเอาความชื้นเข้าไปสู่พื้นที่
ทีนี้เรื่องของฝนตรวจสอบตามช่วงเวลากันหน่อย
นี่คือภาพจากเว็บไซต์วินดี้นะคะ
ช่วงเช้าเช้าไม่มีอะไรเลยฝนนะคะทั้งประเทศนั่นแหละค่ะ
แต่พอบ่ายภาคใต้เมฆเริ่มมาฝนเริ่มตั้งเขา
แล้วหลังจากนั้นบ่ายสามบ่ายสี่ค่ะโอ้โหเทลงมาเลยค่ะ
และเทลงแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำ
โดยเฉพาะสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ช่วงนี้
เตือนกันหน่อยนะคะน้ำป่าไหลหลากดินโครนถล่มและน้ำท่วมส่วนคลื่นค่ะ
เห็นไหมคะเป็นสีฟ้าอ่อนแบบนี้
ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะคะ
เอ้าพอพูดถึงเรื่องของแล้วพายุล่ะ
ที่บอกว่าจะเข้าเวียดนามเขาจะเข้าแล้วนะคะ

ตัวแอลเนี่ยนะคะใกล้เวียดนามมากนะคะ

หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงไป

ลุต่อค่ะข้ามพรมแดนมาที่กัมพูชา
วันพุธหลังจากนั้นวันพฤหัสบดี

การกันว่าลมหนาวจะกดพายุลูกนี้

อีสานตอนล่างภาคตะวันออก
ภาคกลางและกรุงเทพมหานครค่ะ

พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์และยาว

ประมาณวันที่สี่พฤศจิกายน

จับตาให้ดีนะคะสำหรับพายุ
ยาโตะลูกนี้และอาจจะเป็นพายุ
ลูกสุดท้ายของปีด้วยนะคะ

เพราะว่าเข้าสู่ฤดูมรสุมของเขา

โอ้โหแล้วฝนมาแบบนี้

นี่คือภาพที่จังหวัดนครปฐมค่ะ

เพิ่มสูงขึ้นตอนนี้ค่ะเห็นไหมคะ
เออท่วมที่ว่าการนครชัยศรี

แล้วก็เน่าตายเสียหายทั้งหมดค่ะ

ขณะนี้ระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนเพิ่มสูงขึ้น
ต่อเนื่องนาข้าวและพื้นที่การเกษตร

ตรวจสอบที่นครราชศรีมาบ้างค่ะ
ฝนจุดนี้น้อยลงแล้วนะ

รับน้ำมาจากลำน้ำเชียงไกร
และลำน้ำมูลไม่ลดลงเลยค่ะ

ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยตำบลพิมาย

เตือนชาวบ้านให้เตรียมรับมือน้ำเอ่อล้นตลิ่ง
หลากเข้าท่วมบ้านเรือนเป็นรอบที่สองในรอบเดือน
โดยอาจจะเกิดน้ำท่วมวันนี้นะคะ

ฉะนั้นพื้นที่เสี่ยงที่รุ่มต่ำ
เตรียมยกของขึ้นสู่ที่สูงเอาให้สูงที่สุดเลยค่ะ
โอ้ยคุณผู้ชมค่ะ
พอพูดถึงเรื่องของฝนพูดถึงเรื่องของน้ำแบบนี้
ใครที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมนะคะย้ำอีกครั้ง

ยังไว้วางใจไม่ได้ยังคงมีพี่พายุยาโตะอีกหนึ่งลูก

ตั้งแต่วันพฤหัสบดีไปจนถึงช่วงสัปดาห์หน้า
ส่วนดิฉันก็คงจะต้องวนขายก๋วยเตี๋ยวอยู่แบบนี้ไปเรื่อยนะคะ
เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ทานก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติอร่อย
ผักบุ้งมาจากไหนมาจากในคลอง
น้ำก็อยู่นี่แหละค่ะตักมาจากในคลอง
สักถ้วยไหมคะสักถ้วยไหมคะ

บ้านหลังนี้น้ำท่วมหนักเลยค่ะ